ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักคนโสดจะมีคนต่างเพศมาคบเป็นเพื่อนมากกว่าหนึ่งคน
แล้วเลือกไม่ถูกคนมีรักจะใกล้ชิดสนิทกันมากขึ้น
คนมีครอบครัวจะหงุดหงิดเอาใจยากให้หนักแน่นกันไว้
สุขภาพ ระวังเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะ มดลูก หรือความดันโลหิตผิดปกติ
จะมีอุบัติเหตุกระแทกรุนแรงที่ท้องน้อย การเงินยังมีพอใช้
มีโอกาสได้เงินจากความรักความเสน่หาจะได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่
เงินเก็บออมน้อยได้มาจ่ายไป การเงินมีเกณฑ์ย้ายตำแหน่งก้าวหน้ากว่าเดิม
หรือขยายหน้าที่รับผิดชอบถ้าถูกฟ้องร้องในหน้าที่การงาน
ถูกสอบสวนผลจะออกมาเป็นผลดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์
ดอทไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮโรสโคป